คุณผู้ชมครับมาดูที่เป็นพาดหัวใหญ่ที่สุดในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์
รัฐฉบับเช้าวันนี้นะครับพาดหัวไว้แบบนี้ครับ
โกรธแปดเหลี่ยมพระราชทานพิธีศพเจ้าสัววิชัยนะครับ
ในวันเสาร์ที่ สาม พฤศจิกายนนี้นะครับ
กำหนดการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
และพระพิธีธรรมสวดพระอภิษฐรรม
ณสาลากวีนิรมิตกลางน้ำ
วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร
แขวงวัดเทพศิรินเขตป้อมปราบศัตรูภาย

วันเสาร์ที่ สาม พฤศจิกายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
พระราชทานน้ำหลวงอาบศพพร้อมด้วยเครื่องเกียรติยศประกอบศพ
เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพ
ส่วนวันอาทิตย์ที่ สี่ ถึงวันศุกร์ที่ เก้า พฤศจิกายน
จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพในเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ
ในการนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อม
พระราชทานโกรธแปดเหลี่ยมฉัดเบนจาตั้งประดับปี่กลองชนะประโคม
เวลาพระราชทานน้ำหลวงอาบศพพระพิธีธรรมสวดพระอภิษฐรรม
เวลากลางคืนกำหนด๓คืน
ขณะที่เจ้าภาพนะครับได้ขอความร่วมมืองดพวงกรีดโดยสามารถ
ลสมทบทุนเพื่ออาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษาสิริราชมูลนิธิ โรงพยาบาลสิริราชได้นะครับ สำหรับกำหนดการพระราชทานเพลิงศพจะได้แจ้งให้ทราบในโอกาสต่อไป
ด้านศพของนายวิชัยนะครับก็จะถูกนำส่งกลับมาที่ประเทศไทยในวันนี้
โดยเครื่องบินส่วนตัวของครอบครัว
ก็จะมาถึงไทยในเย็นวันที่ สอง พฤศจิกายน
แล้วก็จะเป็นพิธีภายในครอบครัวเท่านั้นนะครับ ส่วนทางด้านของ ค่ะ
ความคืบหน้าทางคดีต่างก็มีความคืบหน้าอยู่เหมือนกันนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ทางอังกฤษก็พยายามที่จะ ติดตามสืบสวน
แล้วก็ตรวจสอบถึงสาเหตุที่แท้จริงของเฮลิคอปเตอร์
แล้วก็เมื่อวานนี้มีความคืบหน้าตรงที่ว่า
มีการพิสูจน์หลักฐานและระบุตัวตนผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้

ก็คือนางสาวนุสราสุกหน้าไม้หรือว่าจุ๋มอายุ สามสิบสอง ปี

แล้วก็นายเอบริกสวาเฟอร์อายุ ห้าสิบสาม ปี
และนางสาวอิซาเบลล่าเลโชวิชอายุ สี่สิบหก ปีนักบิน
ผู้ทำการบินของเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ลำที่เกิดเหตุ
ส่วนนายกวีพรพันแพรสตาฟที่ทำงานเป็นผู้ติดตามของนายวิชัยศรีวัฒนประภา
ตอนนี้ทางตำรวจเลสเตอร์เชียร์ของอังกฤษนั้น
ก็กำลังรอการยืนยันตัวตนให้ชัดเจนต่อไปนะครับ

ว่าทางทีมนักเตะของเลสเตอร์ซิตี้เนี่ย

พอหลังจากเสร็จสิ้นการแข่งขันแล้วเนี่ยนะคะ
ก็จะเดินทางมาที่เมืองไทยเพื่อร่วมพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพ
ก็เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าต่อไปด้วยนะคะ
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่สาราแสงทองชาววันพิบูล
ที่วัดเพิ่มทานที่ตำบลคลองสี่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
นี่ค่ะก็เป็นบรรยากาศที่ญาติญาติพ่อแม่
แล้วก็คุณอาของนางสาวนุสราสุกหน้าไม้
หรือว่าคุณจุ๋มก็มาช่วยกันจัดเตรียมสถานที่
จัดเตรียมเครื่องครัวในการประกอบอาหาร
เพื่อที่จะทำบุญเลี้ยงพระในเช้าวันนี้นะคะ
ซึ่งวันนี้ถือว่าครบเจ็ดวันการเสียชีวิตของคุณจุ๋ม
ส่วนเรื่องการติดต่อรับศพเนี่ยค่ะ
ครอบครัวก็ได้ให้พี่สาวของคุณจุ๋มเป็นผู้ดำเนินการทั้งหมด
แล้วก็คาดว่าศพของคุณจุ๋มนุสราเนี่ยนะคะ จะมาถึงที่เมืองไทยในวันนี้ แต่ยังไม่ทราบเวลาที่แน่นอนนะคะ ส่วนศพของคุณกอล์ฟกวีพรพันแพรนะครับ ซึ่งตอนนี้รอการยืนยันตัวตนให้ชัดเจนนะครับ ก็มีข่าวว่า
จะถูกส่งกลับโดยสายการบินไทยเช่นเดียวศพเช่นเดียวกับศพของนางสาวนุสราสุขท่าไม้เหมือนกันนะครับ
ก็จะถึงไทยเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ สาม พฤศจิกายนนะครับ
เพื่อมอบให้กับญาติรับไปบำเพ็ญกุศลศพต่อไปนะครับ